ไปดูความคืบหน้าคดีน้องเอ๋ยสาวขอนแก่นถูกยิงจนเสียชีวิต
แล้วนำศพไปทิ้งอำพลางคดีในคลองนะครับตำรวจจับกลุ่มตัว
ผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุได้แล้วขณะที่ครอบครัวของน้องเอ๋ยยืนยันว่า
ไม่อโหสิกรรมให้กับผู้ต้องหาติดตามจากรายงานครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดภายในคอนโดของนายธงชัยกลางเมืองอายุ สามสิบ ปี หรือนายตั้มที่ร่วมมือกับนางสาวธรรมพัฒสอนพุทธรักษาหรือน้องนินอายุ ยี่สิบหก ปี
นำศพน้องเอ๋ยซ้อนจักรยานยนต์ไปทิ้งน้ำกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญนำมาซึ่งการจับกลุ่มตัวได้ทั้งสองคนในเวลาอันรวดเร็ว
ตั้มสารภาพทำไปเพราะหึงหวงที่เห็นผู้ตายคุยกับชายอื่น
แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อโดยจะสอบพยานเพิ่มเติมต่อไปว่า

ขณะที่ในส่วนของน้องนินหรือนางสาวธรรมพัฒนศรพุทธรักษา
อายุยี่สิบหกปีเพื่อนสาวอีกคนที่ช่วยกันนำศพไปทิ้ง
ให้การว่าก่อนเกิดเหตุผู้ต้องหาทั้งสองคนและผู้ตาย
พร้อมด้วยเพื่อนชายอีกหนึ่งคนไปเที่ยวสถานบันเทิง
และซื้อสุรากลับมาตั้งวงดื่มสุราต่อที่ห้องพักของในตั้ม
ขณะตั้งวงดื่มสุรากันนั้นนายทงชัยได้เผยถึงความไม่พอใจ
ในตัวผู้ตายที่ผู้ตายเข้าไปพูดคุยและถ่ายภาพกับผู้ชายคนอื่น
ขณะอยู่ในสถานบันเทิงจนเกิดมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงขึ้น
นายตั้มได้ใช้ปืนพกสั้นชนิดลูกโม่ขนาดจุดสามแปด
ยิงที่ศีรษะของผู้ตายหนึ่งนัดกระสุนฝังในจนถึงแก่ความตาย
ขณะที่เพื่อนชายเห็นท่าไม่ดีจึงได้ใช้กลอุบายบอกว่า
จะเข้าห้องน้ำแล้วออกไปซื้อของข้างนอกและไม่กลับมาที่ห้องอีกเลย
ในห้องจึงเหลือเพียงแค่น้องนินและในตั้มเท่านั้น
ขณะเดียวกันในตั้มได้ใช้ปืนขู่บังคับให้น้องนิน
ช่วยนำศพผู้ตายไปทิ้งหากไม่ทำจะยิงทิ้งอีกคน
น้องนินกลัวตายจึงได้ทำตามโดยเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ให้นายตั้ม
อุ้มร่างผู้ตายไว้ตรงกลางในตั้มนั่งซ้อนท้าย
ก่อนนำศพผู้ตายไปทิ้งน้ำจากนั้นกลับมาจอดรถจักรยานยนต์
คอนโดและจึงได้แยกย้ายกันหลบหนี
ก่อนจะถูกตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด
ในส่วนของในตั้มขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างนำตัวมาที่สภ.เมืองขอนแก่น
จากนั้นพนักงานสอบสวนจะสอบปากคำเพิ่มเติม
รวมถึงน้องนินด้วยก่อนจะนำทั้งสองไปฝากขังที่ศาลจังหวัดขอนแก่นต่อไป
ส่วนญาติของน้องเอ๋ยได้เตรียมจัดพิธีชาปนกิจน้องเอ๋ยในวันนี้
บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้า
ญาติยืนยันไม่ขออโหสิกรรมให้
เพราะถือเป็นการกระทำที่โหดเยี่ยมผิดมนุษย์
อยากให้โดนโทษประหารตายตามน้องเอ๋ยไปด้วย

ก็จะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นอีก

พวกป้าพวกพี่น้องก็คืออยากให้แบบประหารตามกันไปเลยอย่างนี้

ทำไมใจเขาโหดเยี่ยมมากอะไรอย่างนี้นะ
ขณะที่นางบัวฮองมันดาของในตั้มผู้ต้องหา

และมาขอโทษต่อญาติของน้องเอ๋ย
กับสิ่งที่ลูกชายได้ทำลงไป
พร้อมเคาะลงศพบอกกล่าวกับน้องเอ๋ยว่า
ขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน

ก็จะได้รับโทษในสิ่งที่ทำขึ้น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน